คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์นี้ได้ใช่ไหมคะที่จังหวัดราชบุรีที่มีผู้ชาย
ที่ก็เป็นผู้ปกครองเป็นพ่อคนแล้วอะค่ะครับไปข่มขู่นักเรียนหญิงมสี่
ตบหน้าเด็กนักเรียนหญิงแล้วก็เอาปืนข่มขู่ด้วย
สาเหตุเพราะว่าเด็กนักเรียนมสี่เนี่ยมากลั่นแกล้งลูกสาวของเขาที่อยู่มสอง
มีคลิปออกมาซึ่งเชื่อว่าคนคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วด้วยนะคะ
ล่าสุดตามเจอตัวพ่อคนนี้แล้วแล้วก็มีการให้มาพูดคุยเคลียร์กันที่โรงพักด้วย
แต่ว่าให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เกิดเหตุกันก่อนค่ะ
ทำทำไม ทำไม มันทำอะไร ฮะเป็นมองไม่ได้ เป็นอะไรมากมายมึงจะเก็ต มันมองหน้าทำไมอะ
ทำไม มองทำไม แล้วมึงจะเอายังไงกับมัน ก็ยังให้มองดิอย่ามามองกัน
แล้วมึงเป็นดุเหลือเกินเหรอฮะ มึงดุนะเหรอ ฮะ แล้วมึงดุนะไง ฮะ เนี่ยกูมองเนี่ยเอาดิ เอา ก็อยากให้ลูกพี่มามองดิ เอาเปล่า อย่ายุ่งไอ้ เตรียมตัวตายได้มึงทะ
จะจบไหมเฮ้ยมึงจะจบไหมหืมกูถาม จบ จบนะ ไม่จบมึงเตรียมตัวได้เลยไอ้แม่ อยากรู้ว่าแบ็คกูเป็นใคร
เดี๋ยวมึงก็รู้กูเป็นใคร จบนะ แล้วมึงก็ไม่ต้องไปนั่งมองหน้าเขา รู้เรื่อง ไม่ต้องยุ่งกับพี่นะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคนเห็นคลิปนี้วิภาควิจารณ์กันเยอะมากว่าเป็นถึงผู้ใหญ่แล้วทำไมถึงทำอย่างนี้กับเด็กอะทำไมไม่มีวุฒิภาวะเลย
จริงแล้วเรื่องราวก็คือว่าเพื่อนในกลุ่มของเธอเนี่ยมี
ปัญหากับลูกสาวของผู้ชายคนนี้เรื่องแฟนตัวเธอเองไม่ได้
เกี่ยวข้องอะไรด้วยเพียงแต่ว่าอยู่กลุ่มเดียวกันก็เลยกลาย
เป็นว่ามีปัญหาด้วยกันไปด้วยหมดเลยทำให้ลูกสาวของ
ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ไม่พอใจเธอไปด้วยเคยไปตก
ลงเคลียร์กับน้องมสองคนนั้นมาแล้วรอบหนึ่งแต่อีกฝ่าย
ก็ไม่ยอมจบเวลาเดินสวนกันที่โรงเรียนเนี่ยชอบมีการ
มองหน้ากันเชิงท้าทายแล้วก็เลยมีการด่ากันไปด่ากัน
มาอยู่หลายครั้งครับชนวนเหตุที่เกิดเหตุการณ์จนทำ
ให้ผู้ชายคนนี้ที่เป็นพ่อของเด็กมสองมาตบเธอ
เธอบอกว่าเธอไปแกล้งนักเรียนรุ่นน้องอีกคนนึง
ด้วยการเอารองเท้าเนี่ยโยนลงไปที่ชั้นล่างของอาคาร
เรียนเพราะเข้าใจว่าเป็นของน้องมสองคนที่มีเรื่อง
ด้วยกันนี่แหละแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เธอก็เลยไปขอโทษ
น้องคนนั้นแล้วจังหวะขี่รถกลับบ้านก็เจอพ่อของ
มสองที่เป็นคู่กรณีกันแล้วก็เหตุการณ์ตามคลิป
เลยค่ะ
เรื่องรองเท้านี่แหละค่ะแต่ไม่ใช่รองเท้าลูกเขา
แล้วแปลว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดเหรอครับใช่ค่ะแล้วลูกเขา
หนูก็ไม่รู้ว่าลูกเขาไปพูดอะไรกับเขานะแต่ว่าเขา
ไม่ได้ฟังความหนูไงมาขึ้นเขาใส่ใส่เลยไม่ไม่
แกล้งเลยทุกทุกคนคืออยู่เฉยน้องมองมาคือเรามอง
บ้างเพราะว่าพรุ่งนี้หนูก็ต้องไปโรงเรียนอีกตามปกติ
หนูไม่รู้ว่าเขาจะมาดักมาทำอะไรหนูอีกหรือเปล่า
หนูมีปัญหากับลูกเขาไม่ได้มีปัญหากับเขา
อีกอย่างแทนที่จะให้ลูกเขากับหนูมาคุยกันมากกว่า

ซึ่งทางพ่อของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
เราก็ได้ไปเจอด้วยนะคะ
เธอก็ได้คุยกับได้คุยกับพ่อเนี่ยนะคะ
บอกโอ้โหตอนเห็นคลิปที่ลูกสาวให้ดูเนี่ยตกใจแล้วก็โมโหมาก
อีกฝ่ายที่เป็นพ่อเหมือนกันหัวอกคนมีลูกสาวเหมือนกัน
เป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมถึงทำแบบนี้ได้

ก็ไปติดต่อคุณครูไปจบที่ห้องปกครองสิ
ไม่ใช่มาลงไม้ลงมือเอาปืนมาข่มขู่ลูกสาวเขาแบบนี้
กันแต่ลูกเขาก็ต้องผิดเหมือนกันอยู่เฉยลูกเราไปไปเกเขาก้อนเงี้ย มันก็คงจะไม่ใช่อะน่าจะถึงครูผู้ปกครองว่าอะไรเงี้ยเรียกไปเคลียร์กันก่อนดีกว่าเพราะเด็กมันก็ยังไม่ได้ตบไม่ได้ตีอะไรกันมันก็แค่มองหน้ากันไปคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมาเขาก็เดินเดินมองหน้ามาแบบ

ผมก็ทนไม่ไหวผมก็เลยใส่ไปทีนึงตบไปทีนึง
ผมก็เหมือนที่เขาตบลูกผมแหละผมก็ทำแบบนั้นแหละ
เขาก็บอกขอโทษผม
คือเมื่อวานตำรวจเรียกทั้งทั้งสองคนไปเคลียร์
ก็คือทั้งฝั่งฝั่งลูกสาวแล้วก็ฝั่งพ่อด้วยเลย
เจอบนโรงพักพ่อของลูกสาวที่ถูกตบหน้า
ก็เลยตบหน้าพ่อคนนั้นไปทีนึง
ก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแต่ตำรวจก็ให้คุยเคลียร์กัน
แล้วก็ให้จับไม้จับมือกันไปนะคะขอโทษกันไปเรียบร้อย
ทีมข่าวเราก็พยายามตามหาผู้ปกครอง
คนที่เป็นคนก่อเหตุตบหน้าเด็กนักเรียนหญิง
ก็ไปเจอนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกเครียด

คือเขาทนไม่ได้จริง
เขารู้สึกโกรธแทนลูกสาวที่มาโดนแกล้งแบบนี้
ทำงานกลับมาเหนื่อยลูกสาวมาเล่าว่าเนี่ย
โดนรุ่นพี่กลุ่มนี้แกล้งตลอดเลยก็เลยอดไม่ไหวอะค่ะ ไม่ครับมันเขาเถียงแล้วก็มันวุบเดียวเอง ครับพี่ นั่นแหละรวมๆแล้วผมขอโทษแล้วกัน
อะไรมากมาย ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ

ฝั่งผู้ชายในคลิปที่ไปตบหน้าน้องผู้หญิงเนี่ย
ก็โดนข้อหาสามข้อหาทำร้ายผู้อื่น
ข่มขู่ผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธปืน
ผู้ชายคนนี้อีกทีนึงก็โดนเหมือนกันนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
เพราะว่าตบกันคาโรงพักเลยค่ะ แม่ อะที่ขอนแก่นนะฮะนี่